สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับทั่วไทยตอนนี้สถานการณ์ฟ้าฝนเป็นอย่างไรกันบ้างโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้คาดการณ์ว่าหลายจุดหลายพื้นที่มีคนเดินทางออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งเยอะเลยทีเดียวนะครับภาพรวมตอนนี้เนี่ยนะครับที่เห็นเป็นสีเขียวสีแดงๆนี่คือบริเวณที่มีฝนตกนะครับจะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบนนะครับมีการกระจายตัวของฝนอย่างต่อเนื่องและคาดการณ์ว่าวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ก็จะมีฝนตกเป็นระยะ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
นี่คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
เช้าวันนี้ถ้าหากมองไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ

ตอนนี้แดดเริ่มแรงแล้วนะครับ
โอกาสการเกิดฝนในชั่วโมงสองชั่วโมงนี้
คาดการณ์ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะมีกลุ่มฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่แจ้งวัฒนะนะครับ

การว่าจะมีประชาชนหลายคนเดินทางไป

การจราจรตอนนี้ค่อนข้างที่จะติดขัดเลยทีเดียว
ก็ต้องวางแผนการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเราเป็นอย่างไร

ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีพายุฮาโตะนะครับ
เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
หลังจากนี้ครับคาดการณ์ว่ากลุ่มฝนที่ก่อตัวจากพายุฮาโตะ
ค่อยเลื่อนลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ

โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า
แบบนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
แล้วก็ฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ
สีแดงนี่คือกระแสลมนะครับ

สิ่งนี้เองก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ตอนบนจนถึงตอนกลางแล้วก็อ่าวไทยตอนบนคลื่นแรงนะครับ
ใครที่จะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย

เพราะจุดที่ต้องเจอกับภัยพิบัตรซ้ำซากนั้น
อาจจะต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี่คือจับรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ